คือบางทีก็ไม่คิดหรอกว่าแหม่มันจะใกล้ตัวขนาดนี้
นี่ไปซักผ้าที่ร้านซักผ้าหยอดเหรียญ
เดี๋ยวดูนะครับภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านเนี่ย
หญิงสาวท่านนี้นะฮะกำลังเอาผ้าเข้าเครื่องดูผ้าอยู่เนี่ย
ผู้ชายเสื้อขาวคนนี้เดินมาอุ้ยของตก
แต่อีกมือนึงเนี่ยถือมือถืออยู่
เหมือนกับจงใจจะถ่ายใต้กระโปรงเขา

มีย้อนอีกเดินไปเดินมา
นี่นะฮะนี่เป็นหลักฐานในกล้องวงจรปิดเลยนะครับ
คือทางผู้เสียหายเนี่ยไม่รู้ตัว
ไม่รู้ตัวว่าตอนนี้ถูกแอบถ่ายไปแล้ว

ลักษณะเหมือนกับถ่ายช้อนขึ้นไปอะ ค่ะ

เป็นร้านซักผ้าหยอดเหรียญในซอยประชาราชบำเพ็ญยี่สิบสี่

ไฟเฟย์ก็สว่างขนาดนี้นะ
ใครจะไปคิดว่าจะมีคนมากล้าทำอย่างนี้

เวลาเดินขึ้นบันไดเลื่อนอะไรพวกนี้ใช่ไหม

ได้คุยกับแม่ค้าร้านน้ำที่อยู่ใกล้ร้านซักผ้าตรงนี้นะครับ
เธอบอกว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยเธอเห็นตั้งแต่ต้นแล้วนะ
ผู้เสียหายก็เดินเอาผ้ามาซักที่ร้านซักผ้าหยอดเหรียญ
พอเห็นผู้หญิงเขาเดินเข้าไปเนี่ยแล้วอยู่คนเดียวในร้าน
ผู้ก่อเหตุผู้ชายคนนี้เดินตามเข้าไปเลย
สักพักหนึ่งเดินออกมาเพื่อกลับไปที่ที่พักตัวเอง
ไปเอาผ้าทำทีเหมือนกับจะมาซักด้วย
ซึ่งแม่ค้าร้านน้ำบอกว่า ก็จับพฤติกรรมอยู่ตลอด
เพราะเห็นแบบคือผู้ก่อเหตุคนนี้เห็นท่าทางไม่ค่อยแบบ
คือไม่ค่อยดีแล้วนะก็เฝ้ามองตลอดแล้วสังเกตเห็นเหมือนในนี้เลย
คือทำของตกแล้วไปแอบถ่ายใต้กระโปรงเขา
ก็เลยบอกกับแฟน ให้ไปสะกิดบอกผู้เสียหายหน่อย

พอผู้เสียหายรู้เนี่ยตกใจเลยนะเธอก็ไปขอภาพจากกล้องวงจรปิด
แล้วก็เอาไปแจ้งความที่สอนอห้วยขวาง
ถามว่าเอ๊ะทำไมแม่ค้าร้านน้ำต้องจับพฤติกรรมของผู้ชายคนนี้
แม่ค้าบอกว่าก็เพราะว่าเขาก่อเหตุมาหลายครั้งแล้ว
เพียงแต่ว่าก่อนหน้านี้ไม่มีใครอยากเอาเรื่องไปแจ้งความ
หัวร้านอะเห็นก็เลยรีบจอดรถพอจอดรถก็เดินตามเข้าไปในร้านซักผ้าเลยใช่ใช่แล้วทีเนี้ยเจก็เลยบอก
นบอกว่าวิ่งไปบอกพี่เขาหน่อยว่าไอ้หื่นมาหนูจะเรียกมันว่าไอ้หื่นเออไอ้หื่นมาก็เลย
ตามไปก็เลยเห็นภาพผู้หญิงเดินตรงไหนก็เดินตามเดินตามแล้วก็ทำกุญแจหล่นอยู่สภาพนี้แล้ว โทรศัพท์ โทรศัพท์ก็จะอยู่อย่าง นี้แล้วจะเปิดกล้องตลอดเวลาโทรศัพท์อะพอก้มเก็บปุ๊บก็เหมือนถ่ายได้เลยอะไรอย่างเงี้ยทำเป็นปีแล้วพี่แต่มันไม่มีใครที่แบบจับได้หรืออะไรอย่างงี้ เราก็ ไม่มีหลัก ฐาน พฤติกรรมก็คือกุญแจหล่นใช่ ไม่มีเราก็ไม่มีหลักฐานแล้ว พอดี น้องคนเนี้ย เรา อ่า
จับสายตาดูเลยนะครับทุกผู้ชมครับเมื่อเช้าที่ผ่านมา
ตำรวจตามไปควบคุมตัวผู้ชายคนนี้ได้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
คือตำรวจเนี่ยมาในชุดนอกเครื่องแบบมาที่ร้านซักผ้าหยอดเหรียญ
ซุ่มดักอยู่แล้วผู้ชายคนนี้ขี่รถผ่านหน้าร้านพอดี
ตำรวจเห็นก็เลยไล่ตามแล้วก็จับได้ในที่สุด
นำตัวไปที่สอนอห้วยขวางนะครับท่านผู้ชมครับ
หญิงสาวผู้เสียหายที่แจ้งความเอาไว้พอรู้ข่าวว่าตำรวจจับกลุ่มตัวได้แล้วเนี่ย
ก็มาเลยเพื่อมาชี้ตัวผู้ต้องหานะครับ
ยืนยันว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเพื่อให้เป็นตัวอย่าง

ผู้ก่อเหตุเนี่ยหญิงสาวผู้เสียหายบอกกับเรานะครับ
บอกว่าพอรู้ประวัติแล้วต้องตกใจ
เป็นพนักงานไอทีของบริษัทต่างชาติแห่งหนึ่ง
เงินเดือนเป็นแสนนะฮะ
บอกนี่อยากจะร้องไปถึงบริษัท ที่เขาทำงานอยู่เลยว่า
ยังไงซะช่วยพิจารณาเรื่องการลงโทษหน่อย
เอาให้ถึงไล่ออกก็ยิ่งดีเลย
ทำแบบนี้เนี่ยบริษัทเขาเสื่อมเสียชื่อเสียงหมดเลย
คือตอนแรกที่เขามาอยู่ข้างหลังเราไม่ได้ทันสังเกตอะไร
ทีนี้แล้วเหมือนประมาณว่าเหมือนเขาออกไปแล้วรอบนึง

ทีนี้เราเราหลุดเลยเราแบบมันแน่นอนแล้วว่าเขาเป็นโรคจิตอะไรอย่างนี้
แต่วันนั้นเราก็คือแต่งตัวตามปกติของเราเลย
เราก็ใส่ชุดแสกแล้วมันก็ไม่ได้สั้นนะมันก็ยาวอยู่นะ
ก็ให้เป็นหน้าที่ตำรวจจัดการนะคะเราก็ทำหน้าที่ของเราก็คือเราก็แจ้งความ
เราก็ช่วยเป็นหูเป็นตากันดีกว่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาจะได้คนที่แบบคนที่กระทำมันจะได้รู้สึกละอาย
แก่ใจมันบ้างอะไรอย่างเงี้ยว่ามันต้องโดนอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
แต่นี่เป็นเรื่องส่วนบุคคลนะฮะไม่เกี่ยวข้องกับบริษัทหรือว่าต้นสังกัดอะไรเขานะครับ
ก็ไม่รู้ว่าได้คลิปมาจะเอาไปทำอะไรที่ไหนยังไงนะเอาเป็นว่าเนี่ยฮะ

นั่นน่ะสิแต่ผู้เสียหายเขาก็ พูดถูกค่ะว่าก็ต้องเอาเรื่องให้เข็ดนะคะ แน่นอนแล้วว่าความรัก
ไม่อย่างนั้นก็จะทำอีกไปเรื่อยเรื่อย ใช่เนี่ย
คือทางคนก่อเหตุเนี่ยตอนที่ตำรวจคุมตัวมาผู้สื่อข่าวของเราก็พยายามสอบถามนะครับ
แต่นี่เป็นสิทธิ์ของเขานะฮะที่จะให้ข้อมูลหรือไม่ให้ข้อมูลนะครับ
เพราะยังไงต้องให้ปากคำกับตำรวจอยู่แล้ว เราปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาไหมคะ ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเลยไหมคะ มีอะไรอยากจะบอกไหมคะพี่มีอะไรอยากจะบอกไหมวันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราบริสุทธิ์เราไม่ได้ทำอะไรเราจะบอกไหม แต่เขา

ก็ได้นะส่วนเรื่องข้อหาที่ถูกแจ้งไว้จะสู้คดีแบบไหนยังไงก็ว่า
กันไปเขาอาจจะทำของตกจริงก็ได้ อาจจะไม่ตั้งใจถ่ายก็ได้หรือจังหวะหรือจะไม่ได้ถ่ายเลยก็ได้ ไม่รู้
แต่พลเมืองดีบอกเห็นหลายครั้งแล้วนะ
สังเกตอยู่หลายครั้งแล้วนะผู้ชายหัวล้านล้านคนนี้อะไรอย่างนี้

ถ้าเจ้าหน้าที่ตรวจสอบมือถือเขาก็กู้ข้อมูลดูได้ใช่ไหม
ว่าช่วงเวลาตรงนี้เลยเนี่ยวันนี้เลยตรงนี้เลยเนี่ย
ในกล้องมือถือของคุณเนี่ยมีคลิปอะไรอยู่ไหมอืมอ่า
มันมีการถ่ายอะไรยังไงบ้างเนี่ยอันนี้ตรวจสอบได้อยู่แล้วนะฮะข้อหาถูกแจ้งคือกระทำอนาจารเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับความเสื่อมเสียและเสียหายนะครับอันนี้ก็ถูกแจ้งข้อหาดำเนิน